จังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้เขาเตรียมที่จะเปิดถนนเส้นใหม่
ถนนนี้มีชื่อว่าอธิวรา

ถูกต้องค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรีเขาเตรียมที่จะเปิดถนน
ชื่อถนนอธิวราเป็นการเชิดชูเกียรติคุณตูนบอดี้แลม
เพราะคุณตูนบอดี้แลมเขาเป็นชาวสุพรรณบุรี

ใช่นอกจากเปิดถนนใหม่แล้วนะคะ
ก็มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับงานสงกราน
เชิญชวนใครที่อยู่ใกล้บอกเป็นสงกรานย้อนยุคเย็น
ทั่วล่ามหาสงกรานสุพรรณบุรีค่ะ
นายนพฤษศิริโกศลประหลัดจังหวัดสุพรรณบุรี
แถลงข่าวการจัดงานเย็นทั่วล่ามหาสงครานสุพรรณบุรี

ซึ่งเป็นการร่วมมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จัดขึ้นสงกรานพอดี สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้
ภายใต้แนวคิดสงกรานวิถีไทยใช้น้ำคุ้มค่าชีวาปลอดภัยค่ะ

ใครที่จะมาเที่ยวงานแต่งชุดไทยย้อนยุค

เข้ามาร่วมงานสนุกสนานแน่นอนนะคะ

นอกจากเปิดงานเย็นทั่วล่ามหาสงกราน
แล้วจะมีพิธีเปิดถนนอธิวราอย่างเป็นทางการ
วันแรกของสงกรานพอดีเลย สิบสาม เมษายน
เชิดชูเกียรติให้กับนายอธิวราคงมาลัย
นักร้องขวัญใจวัยรุ่นชาวสุพรรณที่สร้างชื่อเสียง
แล้วก็ประสบความสำเร็จกับการจัดโครงการ
เป็นขวัญใจทุกเพศทุกวัยทั่วทั้งประเทศเลยนะฮะ

เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศอันนี้ดังมาก
แล้วก็เราเคยนำเสนอข่าว
เรียกรอยยิ้มคุณผู้ชมทุกเช้าทุกวัน

เปิดตัวทั้งงานสงครานและก็เปิดถนนชื่อตัวเองนี้ด้วยนะคะ
ฟังเสียงประหลัดจังหวัดสุพรรณค่ะ
ที่สำคัญคือปีนี้เราจัดที่ถนนอาทิวรา

เพราะว่าตูนเป็นคนสุพรรณสร้างชื่อเสียงให้กับสุพรรณและประเทศชาติ
เราจะทำการเปิดป้ายถนนตูนเช้าวันที่ สิบสาม นะครับ
แล้วก็จัดงานสงกรานต์เนี่ยในถนนตูน
ซึ่งอาจจะมีขบวนแห่จากทั้งสิบอำเภอนะครับ
มีพิธีส่งน้ำหลวงพ่อโตทองคำส่งน้ำพระสงฆ์

แล้วก็เคลื่อนขบวนมาที่ถนนอธิวรานะครับมีการประกวดเทพีสงกรานต์
แล้วทั้งสามวันเนี่ยจะมีเวทีดนตรีมีอุโมงค์น้ำ
นะครับเราใช้คลองชลประทานบริเวณถนนทิวราเนี่ยส่งน้ำเข้ามาให้ประชาชนได้เล่นน้ำนะครับ อ่าฮะ
สุพรรณเขาก็เตรียมงานใหญ่เหมือนกันนะสำหรับสงกรานเนี่ยนะฮะ
เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์สุพรรณบุรีเริ่ม สิบสาม นาฬิกานะคะวันที่
สิบสาม บริเวณถนนอธิวราหรือว่าถนนพิตูล
จุดนี้ก็คือคู่เมืองเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
ซึ่งนอกจากขบวนรถแห่บุปชาติแล้วนะคะ
ของทั้ง สิบ อำเภอก็จะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมมีคอนเสิร์ตด้วย
รวมทั้งประกวดเทพีสงกรานและการจัดมหากรรมอาหารนะคะ
เรียกว่าคุณผู้ชมจะได้ตื่นตาตื่นใจตลอดสามคืนของการจัดงานครั้งนี้
ซึ่งทางทีมข่าวสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
จะมีการรายงานบรรยากาศด้วยนะ
สำหรับการเปิดถนนอธิวราณที่สุพรรณ
นะครับแล้วก็ช่วงสงกรานเราก็คงตะลุยไปรายงานในหลายพื้นที่นะ
แล้วก็จะได้เย็นทั่วล่ามหาสงกรานไปพร้อมกัน
เพราะเมื่อวานททเขาเปิดโครงการนี้แล้วนะ
เย็นทั่วล่ามหาสงกรานอแมซิ่งสงกรานสองพัน
เที่ยวแบบไทยแบบวิถีไทยนะครับ
แล้วก็เน้นย้ำให้ไปเที่ยวเมืองรองกันด้วย

กาลสินกำแพงเพชรจันทบุรีนครศรีธรรมราช